ภายในวัดฝ่ายคามวาศีจะมีกัปปิยกุฏิคือเรือนเก็บอาหารและโรงครัวด้วย
พระภิกษุในวัดฝ่ายคามวาศีนั้นจะฉันอาหารสองมื้อ
คือเมื่อรับบินทบาทมาในตอนเช้าตรู่
และมื้อเพลที่มีผู้นำอาหารมาถวายถึงวัด
หลังเที่ยงแล้วจึงงดฉันอาหารทุกชนิด
อาหารที่เหลือจะเก็บไว้ในกัปปิยกุฏิ
และจะต้องมีผู้นำมาถวายใหม่ในวันรุ่งขึ้น

เพื่อป้องกันมิให้พระภิกษุสะสมอาหารและเลือกรสอาหาร
จึงต้องมีที่เก็บไว้ส่วนกลาง
ให้ลูกศิษย์วัดและผู้อื่นที่ไม่ใช่พระภิกษุ
ได้อาศัยกินอาศัยใช้ด้วย